เอาล่ะมาต่อกันที่นางเอกสาวอีกหนึ่งคนแล้วกันนะคะ

สำหรับขวัญอุสามณีคุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้เนี่ย
เธอเคยออกมาถ่ายรูปอัปเดต
ความคืบหน้าเกี่ยวกับการทำบ้านของเธอให้เราได้ดูกัน
คือฝาผนังบ้านเนี่ยเพดานบ้านของเธอเนี่ยพัง
จนต้องเปลี่ยนทีมรับเหมาก่อสร้างกันเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งหลังจากที่ต้องต่อสู้กับเหตุการณ์เพดานฝ้าพังนานอยู่พักใหญ่
ล่าสุดเจ้าตัวก็ขอมาอัปเดตความคืบหน้าด้วยตัวเองอีกครั้ง
ว่าตอนนี้ขอเดินหน้าซ่อมแซมบ้านอย่างเต็มที่
และตั้งใจทำทุกรายละเอียดให้อยู่บนความปลอดภัย

มาช่วยดูแลงานทั้งหมด
ส่วนเรื่องคดีความที่เป็นเรื่องเป็นราวกับผู้รับเหมาก่อนหน้านี้
ก็อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการค่ะ
ห้องน้ำเริ่มเสร็จแล้วดีใจมาก
แค่ปูกระเบื้องที่หนูแบบโอ๊ยขนลุก

คนที่ดูแลที่บ้านขวัญก็จะเป็นทางช่างของพี่แหวน
มาคอยดูแลคอยจัดการเรื่องระบบเรื่องอะไรให้
เราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไปโดนหลอก

ยังไม่ตายนะแต่ว่านอนหลับตาสนิท

ตั้งไว้อย่างเดียวคือตั้งสติและทำงาน
ถือว่าขวัญได้ใช้ช่วงเวลานั้นมารู้
ว่าเราจะต้องแก้ไขอะไรก่อนที่
ขวัญกับคุณแม่จะก้าวเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้นจริง
เพราะว่าเผื่อถ้าเกิดคุณแม่เข้าไปอยู่
น้องหมาเขาไปอยู่แล้วเกิดอะไรถล่มขึ้นมา
มันแก้ไขลำบากตามผิดอะไรถูก

ก็ตอนนี้ขวัญขอรักษาบ้านขวัญให้ดีก่อนละกัน
ก็ถือว่าเป็นการปูรากฐานให้กับชีวิตนะคะคุณผู้ชม
พักเรื่องคิดเครียดมาต่อกันที่เรื่องรักกันบ้างดีกว่า
เพราะเมื่อไม่กี่วันนี้สาวขวัญเขาได้ไปอยู่ในส่วนหนึ่งของ
พี่สาวร่วมสังกัดอย่างเตยกัญญากร

เรื่องบรรยากาศก็สุดแสนจะชื่นมื้นอยู่แล้ว
จะมีโมเมนต์หวานกับหนุ่มก๊อฟแล้วหรือยัง
ฟังคำตอบจากปากของเธอพร้อมกันเลยดีกว่าจ้า

ทำไมอะขวัญเพราะว่าก็คือถ้าขวัญบอกอยากมี
ก็ไม่อยากให้ไปกดดันพี่ก๊อฟอะค่ะคือ
คือตอนนี้ทุกคนต่างมีหน้าที่ของตัวเอง
มากกว่าใช้ชีวิตคำว่าเราสองคนนะคะ
ตอนนี้เราใช้ชีวิต forward ไปข้างหน้าใช่ไหม

เราต้องมีมองไปแบ็คเวิร์ดให้มันดีก่อนนะคะ

คือตอนนี้เธออยากจะวางรากฐานให้มันมั่นคงก่อน
ก่อนที่จะฟอร์เวิร์ดไปข้างหน้าชีว่าไว้แบบนี้
แต่ว่าเพื่อนก็ไล่สละโสดกันไปเป็นแถวแล้วนะจ